ส่วนกรณีคุณป้าทุบรถวันนี้นะคะคุณป้าทั้งสองท่านจะเดินทางเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกครั้งที่สอง

ขณะที่ทางกรุงเทพเองนำเจ้าหน้าที่เทศกิจไปทำความสะอาดรอบบ้านของคุณป้า
หลังจากที่ตลาดรื้อออกไปหมดแล้วแต่ว่าสิ่งที่เหลืออยู่ก็จะเป็นขยะต่าง

ขยะเยอะมากนะฮะ
เรื่องของการเข้ารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
ผู้กำกับโรงพักประเวทบอกว่าได้รับการประสานจากทนายความของ
นางสาวรัตนชัดแสงหยกตรการอายุ หกสิบเอ็ด ปี และนางสาววรานางสาวราณีแสงหยกตรการอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
พี่น้องที่เกาะเหตุทุบรถกระบะที่มาจอดขวางหน้าบ้าน
บอกว่าวันนี้จะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา๓ข้อหาด้วยกัน

ข้อหาที่สองข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
และพกพาอาวุธในเมืองหมู่บ้าน
น่าจะไม่เกินช่วงเวลาบ่ายโมงของวันนี้
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบ
ข้อที่จริงว่าข้าราชการปล่อยประละเลย
ให้มีตลาดที่ไม่ได้รับอนุญาตรอบบ้านป้า
ถึง เก้า ตลาดด้วยกัน
บอกว่าผู้ว่ากอทมสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
และให้สอบให้เสร็จสิ้นภายในเจ็ดวัน
นายนิรันดิประดิษฐกุลประธานคณะกรรมการตรวจสอบ
บอกว่าจะส่งผลสอบให้ผู้ว่าวันนี้นะคะ
เบื้องต้นมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเปิดเผยออกมา
น่าจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด คน
เป็นระดับผู้อำนวยการเขตหัวหน้าฝ่าย
และเจ้าหน้าที่ส่วนต่าง อ้าว
ข้อมูลจากเรื่องเกี่ยวกับเอกสารที่เกี่ยวกับการตรวจสอบเนี่ย
เพราะว่าไปพบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เริ่มมีการก่อสร้างโครงสร้างของตลาดขึ้นมา
ส่วนก่อนหน้านั้นบริเวณนี้ที่เริ่มมีการก่อสร้าง
เป็นเพียงการขายของริมถนนตามปกติของประชาชน
ขายทั้งริมถนนแล้วก็ทางเท้าแต่ปีห้าสี่เนี่ย

มันทำให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่ามีการจงใจสร้างตลาดขึ้นมา
ส่วนเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่มีการลื้อถอนตลาด

นายธนสิทธิ์เมธพันธ์เมธพันธ์เมืองเป็นผอเขตประเวท
นำเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตและพ่อค้าแม่ค้า
ตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตกว่า สองร้อย คน
เขาเรียกว่าเป็นการประดมพลบิ๊กคลินนิ่งเลยนะ
ทำความสะอาดรวมกัน
เพราะว่าบริเวณนั้นจะต้องทำความสะอาด
ด้วยการฉีดน้ำล้างผิวถนนล้างทางเดินเท้า
เปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำโดยเริ่มตั้งแต่จุดสุเหล่าเลาะมาตุล
ปรับภูมิทัศน์ทางเข้ารอบบ้าน
ไปจนถึงทางเข้าสวนหลวงรเก้า

ระยะทางห้าร้อยเมตร
เขาบอกว่าพอรื้อสิ่งปลูกสร้างและแผงค้าออก

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนอกจากล้างข้างบนแล้วใช่ไหม
ต้องไปลอกท่อระบายน้ำด้วย
เพื่อให้น้ำมันระบายได้ดี
เพราะว่าแถวนี้จริงน้ำท่วมขังบ่อยนะ

ขยะมันอยู่นานมันไปอุดตันท่อ
แล้วพอตลาดออกไปขยะก็ต้องออกไปด้วยนะคะ

พอสำนักงานเขตประเวทพร้อมคณะ
ก็ไปดูตรงหน้าบ้านคุณป้าด้วยนะ
ที่ก่อนหน้านี้มีกระถงกระถาง

เออมีโซ่แล้วก็มีแผงเหล็กที่คุณป้าเอามาวางไว้อยู่เนี่ย
ทางพอเขตก็พยายามประสานกับคุณป้าบุญศรี
บอกคุณป้าเอาออกได้ไหม
หรือถ้าคุณป้าจะเขยิบไปวางไว้ในที่ที่มันแบบไม่เกะกา

ไม่ผิดตามการจัดระเบียบทางเท้าได้ไหม

ครับคุณป้าจะอนุญาตไหมครับ

บ้านอยู่ในพื้นที่คุ้มครองตามคำสั่งของสารปกครอง

ไม่สามารถดำเนินการใดได้นะจ๊ะ
หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้ามาดำเนินการใดได้

ได้ครับได้ครับท่านได้ครับคุณป้าครับแล้วก็วางสาย
ก็ต้องดูเรื่องของทางด้านสารปกครองกลางด้วยนะ

เพราะว่าเมื่อวันที่สองมีนาคมนัดไต่สวนกันไปแล้ว
กรณีที่คุณป้าฟ้องร้องทั้งกรทมแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายคนนะฮะ
รอคำตัดสินของศาลด้วยนะครับ